ปิดท้ายด้วยคลิปกันบ้างดีกว่า
ปกติเนี่ยเสือเป็นสัตว์ดุร้าย

โอ้โหเราขึ้นชื่อว่าเป็นนักล่าแห่งป่า
ใช่นะคะ คลิปนี้เขาเข้ามาข้างหลังชายหนุ่มคนนึง
ไปดูซิว่าเขาจะทำอะไร
อื้อหือ
อืม โอ้โห มันเป็นไง

แต่ชอบจังหวะคนแกล้งเสือมากกว่า

เอ้ยน่า รัก แทนที่จะจู่โจมจบด้วยการจูจุ๊บนะคะ

ก็ย่องเข้ามาข้างหลังกระโจนใส่ชายหนุ่มคล้ายจะเข้ามาทำร้ายค่ะ
ก็หลายคนลุ้นกันตั้งแต่แรกว่าโดนหรือเปล่า

แต่จริงแล้วเขาเล่นกันอยู่สองคนนี้

ชายหนุ่มเนี่ยแกล้งทำเป็นตกใจ ช่วงท้ายก็จุ๊บๆแสดงความรักกันนะคะกลายเป็นภาพที่ประทับใจระหว่าง
ป่าที่หาชมได้ยากค่ะ ตอนนี้ยอดวิวก็เลย สิบเอ็ด ล้านครั้งแล้วนะคะ เผยแพร่คลิปนี้นะคะ

ฉันอยากมีเพื่อนเป็นเสือเป็นสิงโตเป็นหมีขาว
แต่คุณกลัวตัวอะไรนะคะคุณ
คาน สัตว์เลื้อยคลานแต่คุณชอบตัวนั้นอะที่ที่ตาปนๆอะชื่อตัวอะไรนะ เออแต่คุณ โอเคคุณมีความแปลก อ๋อคาเมเลียน แล้วดู เท้าเสือนะ คือใหญ่มาก อุ้งเท้า เขา
เอาไปลูบหน้าลูบตาแบบใช่
คุณแต่จริงนี่อิจฉาจังเลยอะ
วันหนึ่งดิฉันไปทำงานอาสาสมัครแล้วล่ะ

แนะนำได้เลยชาวรัฐอเมริกานะคะ
หนุ่มคนนี้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือเขาเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมานี่แหละ
ส่วนเสือจากัวดำนะคะก็เป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ป่ากว่าร้อยตัวค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์ตระกูลเสือแล้วก็สิงโตที่ทางมูลนิธิอุปการะไว้
แหมคุณเข้าไปนี่ฟินเลยนะ มีประมาณเป็น ร้อยตัว จริงๆโอ้

ถ้าเกิดหิวนะ งับเล่น แล้วดูดูเล็บเขาสิ
โอ้จริงด้วย แต่สิ่งหนึ่งนะ ประมาทไม่ได้

บางทีเขาเล่นด้วยเกิดเขาเล่นแรงขึ้นมาเราก็รับไม่ไหวเหมือนกัน
บางทีเสือก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีกำลังที่แรงขนาดไหน

แต่เท่าที่ดูนี่น่าจะยังอายุน้อยอยู่

ยังไงสัตว์ป่ามันยังมีสัญชาติยานหรือเปล่า
มีดิฉันเชื่อว่าสัตว์ป่ายังไงก็มีสัญชาตยานแหละ
เพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอก
คนที่เขาทำแบบนี้ได้คือเขาก็ต้องคลุกคลีต้องเลี้ยงกันมาจริง
ต้องรู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรรับมืออย่างไรเพื่อความปลอดภัย

เออต้อง train คือต้อง train ต้องฝึกต้อง เข้าไปแบบเหมือนกับว่ามีการอบรม อย่าอ ย่า พยายาม ค่ะ
ค่ะ ใช่นะคะ ให้คุณผู้ชมรู้จักเสือจากัวดำกันนิดนึงแล้วกัน
เผื่อใครจะได้โอ้นี่ไม่ใช่น้องหมาจริงๆนะ
เสือจากัวดำนะคะคือเสือขนาดใหญ่รองลงมาจากเสือโคร่งค่ะ
ลักษณะของเขาก็จะคล้ายคลึงกับเสือดาว
เป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมาก
แล้วก็น้ำหนักตัวเต็มที่เนี่ยอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ
เป็นนักล่าแล้วก็กินสัตว์ทุกชนิดที่ล่าได้ อย่างเช่น กวาง หมู ลิง หรือแม้กระทั่งสุนัข
แต่แปลว่าสนิทกับคนคนนี้จริงๆก็เลย
ก็คงจะดูแลกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กแต่น้อยดูแลคลุกคลีกันมานะ
เท่าที่ดูก็เห็นทั้งป้อนนมทั้งอะไรตั้งแต่เป็นลูกเสือ
คิดว่าก็คงจะเป็นการช่วยเหลือจากที่พ่อแม่เสืออาจจะถูกยิงตายถูกล่าอะไรแบบนี้